ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของยาเสพติดเนี่ย
บ่อยครั้งที่ปัญหายาเสพติดมันไปเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐ
หรือตำรวจซะเองค่ะอย่างกรณีนี้ก็เหมือนกัน
ตำรวจแม่สายเข้าไปตรวจค้นรถทัวร์แล้วไปพบกระเป๋าต้องสงสัย
ปรากฏว่าตรวจสอบดูกระเป๋าใบนี้เป็นของนายตำรวจยศพันตำรวจโทค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเรียกลงจากรถจะมาสอบถาม
เพราะว่าตรวจค้นดูในกระเป๋าเนี่ยมันมียาบ้าถึงสองแสนเมตร
นายตำรวจคนนี้โดนเรียกทำยังไงวิ่งลงจากรถหนีเข้าไปในป่า
แต่ในท้ายที่สุดก็ถูกจับมาได้นะคะเขารับสารภาพว่า
รับจ้างขนยาบ้าสองแสนเมตรเนี่ยเป็นเงินหนึ่งแสนบาท
แล้วเพื่อจะเอามาส่งที่กรุงเทพนะคะช่วงเวลาประมาณตีห้าครึ่งที่ผ่านมาวันนี้นะคะ
ขณะที่ตำรวจสภแม่สายจังหวัดเชียงรายเขาได้ตั้งด่านตรวจถ้ำปลาบนถนน
หลโยธินหมู่สามตำบลโป่งงามก็พบกับรถโดยสารปรับอากาศ
ผู้โดยสารบนรถเบื้องต้นก็ไม่ได้พบสิ่งใดผิดกฎหมายนะคะแต่พอไปตรวจค้นที่เก็บสัมภาระใต้ท้องรถ
พบมีกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบที่ล็อกกุญแจติดบัตรที่นั่งเอาไว้ว่า เอ หนึ่ง
ทางเจ้าหน้าที่แม่สายเขาก็เลยเรียกผู้ที่เป็นเจ้าของกระเป๋าเนี่ยแหละ มาลงจากรถมาหน่อยนะคะ
ซึ่งก็คือพันธุ์ตำรวจโทสุรจิตธาวุฒิอายุ สามสิบห้า ปี
ตำแหน่งสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี
แต่พอพันตำรวจโทสุรจิตลงจากประตูรถได้ ไม่คุยด้วยค่ะ
วิ่งหนีเข้าไปในป่า เจ้าหน้าที่ต้องไล่ติดตามนำรถไถไปปรับพงหญ้าเป็นทางราบ
จนทำให้สามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ ควบคุมตัวมาเปิดกระเป๋าค่ะ
ก็พบว่ามียาบ้าซุกซ่อนในกระเป๋าร้อยมัดรวมแล้วสองแสนเม็ด ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้น
ก่อนเกิดเหตุพันตำรวจโทสุรจิตทาวุฒิได้รับจ้างขนยาบ้ามาจากในโอ๊ตไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง
เป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์มีการติดต่อกันทางไลน์นะคะโดยได้รับยาบ้าจากบริเวณริมถนนบ้านเกาะทรายหมู่เจ็ดตำบลแม่สาย
มีคนนำกระเป๋ามาวางเอาไว้ แล้วเขาก็ต้องทำหน้าที่ เอาไปส่งที่กรุงเทพ
โดยจะได้ค่าจ้างจำนวน หนึ่งแสน บาทค่ะ ด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็พูดถึงกรณีนี้ด้วยนะคะบอกว่าล่าสุดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหกได้มีคำสั่ง
ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง พร้อมทั้งมีคำสั่งให้พันตำรวจโทสุรจิตทาวุฒิออกจากราชการไว้ก่อนค่ะ
รวมทั้งมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้นด้วย
ว่ามีส่วนในการปล่อยปละละเลยไม่กำกับดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาให้ไปกระทำความผิดด้วยหรือไม่นะคะ
ในส่วนของการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิด พนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม
รวมทั้งสืบสวนสอบสวนขยายผลเพื่อจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดนี้
รวมทั้งทั้งผู้ว่าจ้างด้วยแล้วก็นายทุนที่อยู่เบื้องหลังด้วยค่ะ